คุณผู้ชมครับเป็นกระแสแล้วก็มีคำถามขึ้นมา

มีคนไปขึ้นรถสองแถวนะสายเรวดีวัดปากน้ำที่นนทบุรี
เขามีเหมือนกับป้ายเอาไว้เขียนแล้วมีตัวหนังสือเขียนเอาไว้

นี่เอาจริงหรือว่าล้อเล่นหรือขำบางคนบอกบูลลี่หรือเปล่า
คุณชุติการนะฮะเจ้าของเฟซบุ๊กนะครับไปเจอนะก็เอามาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกเพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวนี้แค่ขึ้นรถสองแถว ก็รู้แล้วว่าตัวเองอ้วนหรือผอม
แฮชแท็กเก็บแบบนี้จริงดิมันปวดใจเวลาไม่ได้ตังทอน
จ่ายสิบบาทไปไม่ได้ทอนสองบาทแปลว่าอ้วน แสดงว่าคุณอ้วนหรือไงนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ เราก็เลยไปตามหาคุณลุงที่เป็นโชเฟอร์รถสองแถวคันนี้นะครับ
สายเรวดีวัดปากน้ำที่นนทบุรีนะฮะ นี่ไปเจอแล้วคันนี้นะครับ
ลุงอุบลแกอายุหกสิบสองปีแล้ว แกบอกใช่ ป้ายหลังรถเนี่ยมีจริง
แต่ฟังลุงหน่อยลุงไม่ได้เขียนเด็กนักเรียนเนี่ยเวลาเขาขึ้นรถสองแถว
ว่าเขาเขียนเล่นกันขำเขียนไม่กี่วันนี้เองเพิ่งไม่กี่วันนี้เอง
แล้วมีคนมาเห็นไปโพสต์ทีนี้ก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ลุงบอกโอ้จริงเนี่ยค่าโดยสารมันคือแปดบาท ค่ะ มันคือแปดบาทนะ
ไอ้สิบบาทนี่มันไม่ใช่หรอกเขารู้กันอยู่แล้วว่าว่าแปดบาท
ขณะเดียวกันเนี่ยลุงบอกมันมีเรื่องจริงที่ขำไม่ออก
เอาอย่างนี้ดีกว่าไหนก็เป็นข่าวแล้ว ราคาน้ำมันตอนนี้ดีเซลลิตรละสามสิบห้าบาท
ลุงเช่ารถวันละสามร้อยบวกค่าเติมน้ำมันทุกวันนี้ แทบอยู่ไม่ไหว
วันหนึ่งต้องหาผู้โดยสารให้ได้อย่างน้อยเนี่ยสักร้อยคนขึ้นไป

เด็กมันหัวรอกันเขียนหลอกมันเล่น
อ๋อ ก็คือล้อล้อเล่นกันใช่ไหมป๋า
เด็กมันเขียนเล่นกันใช่ไหม ครับผม
เด็กมันเบียดกันนั่นเด็กผู้หญิงก็นั่นมัน ล้อเล่นกันนั่นกันเอ้า
อ้วนขับอยู่ที่นี่ตลอดใช่ไหมอู่นี้ใช่ไหม อ่าผมก็ขับ
ลุงเขา อ๋อไม่ได้มีเด็กๆมันเขียนเล่นนะป่านะ
อืมเด็กเขาเขียนเล่นลุงไม่ได้เขียน

คุณแหม่มอายุสี่สิบสี่นะคะว่ายังไง
แล้วเห็นป้ายนี้ขำคือไปโพสต์ขำจริงนะ
เพราะว่าปกติก็นั่งสองแถวเป็นประจำไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปตลาด
แปดบาทแปดบาทตลอดสาย ใช่ค่ะ แปดบาทนะ
คุณแหม่มบอกว่าพอดีวันนั้นมีเหรียญสิบเดินไปจ่ายเงินอืม
ก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะลุงเขาจะทอนหรือเปล่า แต่คุณแหม่มบอกว่า
แต่ก็อยากจะช่วยคุณลุง ค่ะออกตัวไว้ก่อนนะอ่า
แต่พอวันนั้นขึ้นปุ๊บมันเขียนป้ายว่า อ้วนสิบบาท
แล้วก็หอมแปดบาท เราก็เลยเห็นว่ามันแปลกๆอะไรเงี้ย
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์เล่นๆอะไรประมาณนี้
ตอนลงรถอะพี่จ่ายจ่ายค่ารถไปเท่าไหร่อะ
คือพี่จ่ายสิบบาทแล้วพี่ก็ไม่หันไปมองด้วย
เพราะกลัวว่าลุงจะไม่เรียกเอาตังทอนอะไรประมาณเนี้ย

ร้อนตัว อ่า ก็เลยไปโพสต์ขำๆเพื่อสนุก
ใช่ร้อนตัวประมาณประมาณคลายเครียดอะไรอย่างเงี้ย

แต่คุณแหม่มบอกว่าเอาจริงคือเธอขำ
โพสต์ขำแต่พอคนไปแชร์ต่อเยอะ
คนก็มองว่าบูลลี่หรือเปล่าเรื่องอ้วนผอมอะไรแบบนี้

ค่ะก็ถือโอกาสเป็นกำลังใจให้คุณลุงขับสองแถวก็แล้วกัน
ช่วงนี้แกบอกใกล้ปิดเทอมนี่ยิ่งปิดเทอมนี่